นี่ค่ะก็เป็นการฆ่าตัวตายกระโดดสะพานเหมือนกัน

เป็นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาที่จังหวัดอ่างทอง
คือผู้ชายคนนี้คาดว่าน่าจะป่วยเป็นโรคซึมเศร้า

กอดภรรยาถอดสร้อยคอเป็นสร้อยพระนะ
ให้ภรรยาขออโหสิกรรมบอกรักภรรยา
แล้วก็ไปเลยบนสะพานอ่างทอง
กระโดดลงไปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะนี่ค่ะ
แต่กรณีนี้พบศพเรียบร้อยนี่นะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายนิยมน้ำหอมอายุสี่สิบสี่ค่ะ
ก็ต้องนำร่างขึ้นมาจากแม่น้ำนะคะ
กระโดดลงไปจากสะพานอ่างทองอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
เมื่อวันที่สิบเจ็ดตุลาคมค่ะ
ชาวบ้านที่ออกหาปลาเป็นคนพบศพนะคะ

ศพไปติดอยู่กับกอผักตบชาวาริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ห่างจากสะพานที่นายนิยมกระโดดลงไปห้ากิโลครับ
ภรรยาของนายนิยมค่ะนางสาวสุมนอายุสี่สิบ
รวมถึงญาติของนายนิยมก็รีบมาดูนะคะ
มาดูว่าเอ๊ะศพที่เจอใช่ไหมใช่นายนิยมจริงไหม
สุดท้ายภรรยาบอกจำได้มันใช่เลย
กู้ภัยก็ส่งศพไปชนะสูตรนะคะ
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างละเอียดเพิ่มเติม
เราส่งคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียทีมข่าวของเรา

ภรรยาบอกว่าสามีป่วยป่วยหลายโรคค่ะแล้วก็เป็นโรคซึมเศร้าด้วย
บ่ายสองโมงวันเกิดเหตุอยู่สามีเดินมากอด
แล้วก็พูดว่าพี่ขอโทษนะสำหรับเรื่องที่ผ่านมา
โหสิกรรมให้พี่ด้วยนะอโหสิกรรมให้กับทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะ
ที่พี่เคยล่วงเกินพี่ไม่อยากอยู่แล้ว
พูดกับภรรยาแบบนี้นะคะแต่ภรรยาบอกว่าตอนนั้นไม่เอกใจ
ก็รู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นคนคิดมาก
ไม่ได้เอกใจว่าโอ้โหจะถึงขั้นไปกระโดดสะพานฆ่าตัวตาย
แต่สามีถอดพระให้เลยค่ะหลวงพ่อแพร่
คือเป็นพระที่สามีติดตัวเอาไว้ตลอดเนี่ยค่ะภรรยาเอาให้ดู
พระองค์นี้ถอดแล้วก็ให้ภรรยา
แล้วก็เดินออกไปไปซื้อเหล้าดื่ม
ถัดมาสิบแปดตุลาคมภรรยาบอกว่า
อ้าวแล้วสามีหายไปไหนกลับมาบ้านไม่เจอ
ก็ออกตามหาเจอแค่รถจักรยานยนต์
แล้วไปเจอตรงไหนไปเจอจอดอยู่กลางสะพานค่ะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
ตำรวจสพเมืองอ่างทองก็ไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิด
ตั้งแต่บ้านไปจนถึงสะพานอ่างทอง
แล้วก็ได้ภาพมาว่าช่วงประมาณห้าทุ่มอะค่ะ
นายนิยมขี่รถจักรยานยนต์ไปจอดกลางสะพาน
แล้วก็พยายามจะปีนราวกั้นสะพาน
เพื่อกระโดดลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยา
นี่นะคะภาพจากกล้องวงจรปิด
ตอนห้าทุ่มกลางสะพานอ่างทองเลย
แต่ตอนพบศพคือไม่มีเสื้อผ้านะคะ
ก็เลยคาดว่าพอกระโดดลงไปแล้วก็อยู่ในน้ำแม่น้ำเจ้าพระยา
เสื้อผ้ามันอาจจะหลุดหายไปกับน้ำ
ตอนพบศพคือศพก็เลยไม่มีเสื้อผ้าติดตัวอยู่เลยอะค่ะ

เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบนุ่งกางเกงในอยู่แล้ว
แล้วเขานุ่งกางเกงที่เป็นหูรูดพี่คิดว่ามันน่าจะปิวตามน้ำ

ว่าถอดเสื้อถอดเสื้อแล้วเหมือนโบกให้คนช่วย

เป็นชาวบ้านที่เขาไปหาปลานะคะ

บอกว่าก็กำลังหาปลาอยู่อะแหละหางตาเหลือไปเห็นอะไรก็ไม่รู้
คล้ายขาคนติดอยู่กับกอผักตบชาวา
ริมพนังกั้นน้ำที่วัดชัยสงครามก็เลยขับเรือไปดูใกล้ใกล้
ตอนแรกนึกว่าเป็นขาหุ่น แต่พอไปใกล้ๆกลิ่นมาด้วย
และที่ขามีเลือดติดอยู่ด้วยแล้วสภาพคือขึ้นอืด
ก็เลยรีบบอกผู้ใหญ่บ้านรีบแจ้งกู้ภัยรีบแจ้งตำรวจ
เพราะกลัวว่าถ้าเจ้าหน้าที่มากันช้าเดี๋ยวศพจะถูกน้ำซัด
แล้วก็ลอยไปไกลกว่าเดิมนะคะ
ว่ามันก็ห้าสิบห้าสิบอะ

หุ่นหรือว่าคนก็สงสัยก็เข้ามาดู
มาดูใกล้ใกล้เลยขึ้นเหนือวิ่งเรือ

เจ้าหน้าที่ก็ส่งไปโรงพยาบาลอ่างทองนะคะ
เพื่อจะได้ยืนยันได้ชัดเจนว่านี่คือศพของนายนิยมจริง
ถึงแม้ว่าภรรยาจะยืนยันก็ตามนะคะว่าใช่แน่
หลังจากนั้นถึงจะให้ญาตินำร่างไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ